ผมจะพาไปที่โรงพยาบาลที่จังหวัดชัยภูมิ นะครับ ครับ
มีญาติคนไข้แอบอัดคลิปนี้
ในระหว่างที่คุณหมอรักษาญาติของเขาอยู่ครับ
อยากรักษาเพิ่มเติมหรือว่าอยากไปที่อื่นต่อก็บอกได้นะคะ ไม่ได้ไล่ค่ะบอก หมายถึงว่าอ๋อค่ะจะไล่เหรอคะ จะไล่เหรอคะหมอ

ได้ค่ะได้ค่ะแต่ถ้าเกิดว่ามีที่อื่นที่ดีกว่า

ตอนนี้คือว่าถ้าอยากรักษาที่แบบว่าถ้าอยากคิดว่าตรงนี้มันรักษาไม่พอหรือว่ายังไง คือเรายังไม่ได้
นะคะแต่คือขอให้หมอทำเต็มที่ก่อนนะคะ ค่ะเชิญค่ะคุณหมอ ค่ะเชิญค่ะคือรีบรักษาเลยค่ะ ค่ะทำเต็มที่แล้วค่ะอืม

ฟังแล้วอึ้งอึ้งอึ้งก็อึ้งอึ้งนะ
นำคลิปนี้ที่ญาติผู้ป่วยถ่ายไว้แล้วโพสต์ลงโซเชียลมีเดีย
มาโพสต์ต่อในทวิตเตอร์ นะครับ
เหตุการณ์นี้คุณหมอเป็นผู้หญิงรักษาผู้ป่วยอยู่ที่โรงพยาบาล
แต่ไม่ทราบต้นสายปลายเหตุว่าผู้ป่วยเป็นโรคอะไร
หรือบาดเจ็บอะไรยังไงนะนะครับ
เราได้ยินเสียงคุณหมอนะฮะ
ถามญาติผู้ป่วยว่าถ้าอยากรักษาเพิ่มเติม

พูดแบบนี้จะไล่เหรอ
ถ้ามีเงินก็ไปรักษาที่อื่นไม่มารักษาที่นี่หรอกโอ้โหคุณผู้ชมฮะแต่กระแสมันตีกลับ
ตีกลับไปลงที่ญาติผู้ป่วยที่อัดคลิปแบบนี้จนกระทั่งนะครับทัวร์ไปลงเยอะต้องลบคลิปอะ
เอาล่ะมาดูนายธรัฐโคตรสมบัติ
คนนี้เป็นใครอะทนายโบตันอายุห้าสิบสามครับ
เป็นพ่อของคุณหมอในคลิป

นี่ไงคือเขาทำเพจเหมือนกับลูกหมอพ่อทนาย

เปิดเผยบอกช่วงตีหนึ่งวันที่เก้ากันยายน

เล่าบอกว่าถูกญาติผู้ป่วยผลักไหล่
ก็เลยรีบขับรถไปหาที่โรงพยาบาลไปปลอบใจลูก
ซึ่งลูกสาวเนี่ยเข้าเวรดูแลผู้ป่วยอยู่ หกสิบถึงเจ็ดสิบ คนฮะ

ในฐานะคนเป็นพ่อก็เลยโพสต์เตือนว่า
อย่าทำร้ายหมอแต่ลูกสาวบอกพ่อลบเถอะไม่อยากเป็นประเด็น
โดยไม่รู้ว่าญาติผู้ป่วยเอาคลิปนี้ไปโพสต์
ทางโรงพยาบาลจึงขอให้ญาติผู้ป่วยลบคลิปและขอโทษ
ส่วนเรื่องของคนไข้ที่อัดคลิปฉะหมอเนี่ย
ขณะรักษาเนี่ยมีความผิดหรือเปล่าทนายโบตันระบุว่า
การถ่ายรูปแพทย์พยาบาลขณะรักษาในโรงพยาบาล
มีความผิดตามพรบสุขภาพแห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับมาตราเจ็ด
เนื่องจากข้อมูลด้านสุขภาพเป็นความลับส่วนผู้ป่วยนะครับ

ผู้ใดนำไปเปิดเผยนะครับก็มีความเสียหายนะฮะ
มีโทษปรับไม่เกินหกเดือนนะครับ
จำคุกไม่เกินหกเดือนขออภัยแล้วก็ปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาท

หลังจากดูคลิปแล้วนะครับอันนี้ อาจจะไม่เข้าข่ายหมิ่นประมาท
แต่ถ้าเอาไปลงเฟสลงสื่อออนไลน์อันนี้เข้าข่ายหมินประมาท

ตอนนี้พ่อบอกว่าให้ทีมทนายร่างคำฟ้องอยู่นะ
ญาติผู้ป่วยรายนี้คาดว่าสัปดาห์นี้แหละ
จะยื่นฟ้องต่อสารจังหวัดยะโสธรนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดยะโสธรนะครับ
ตอนต้นที่ผมบอกว่าชัยภูมิต้องขออภัยด้วยครับ
ก็ลูกหมอพ่อทนายนี่แหละค่ะล่าสุด
ก็โพสต์คลิปสื่อที่เล่าข่าวพวกนี้ไปนะคะ
แล้วก็บอกว่าลูกหมอฟ้าพ่อทนายโบตันถ่ายคลิปจบที่คุก
ต้องรอดูความคืบหน้าเพิ่มเติมเรื่องนี้ด้วยนะคะ